หลังเกิดคดีสะเทือนขวัญขึ้นที่ลำพูนนะครับ
เมื่อเจ้าของบ้านได้ยิงสองสามีภรรยาผู้รับเหมา
ที่สร้างบ้านไม่เสร็จสักทีจนเสียชีวิต

ล่าสุดญาติของฝั่งผู้รับเหมา

ไม่ได้โกงเงินค่ารับเหมาก่อสร้าง

ปูนเปลือยที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จ
และเต็มไปด้วยเศษวัสดุก่อสร้าง
ภายในสวนลำไยหมู่ที่หก
บ้านห้วยไฟตำบลนครเจดี
อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน
ถือเป็นชนวนเหตุที่ทำให้นายบริพันธ์อ๋องเจริญ
อายุ สามสิบเก้า ปี ชาวจังหวัดภูเก็ต

นายวิวัฒน์พงภัยบูลและนางสาวชื่นหาทัยปันนิต
สองสามีภรรยาผู้รับเหมาก่อสร้าง
จำนวนแปดนัดจนเสียชีวิต
ก่อนเดินหันหลังไปไม่ถึงสิบเมตร
เปลี่ยนแม็กซ์แล้วยิงตัวตายตาม
หน้าภรรยาที่ร่ำไห้แทบขาดใจ
ข้าวป่าอาหารได้ถูกจัดเตรียมใส่ในกระทง

โดยในวันนี้นางราตรีปันนิษฐ์ผู้เป็นแม่
และญาติญาติได้เดินทางมาทำพิธีที่จุดเกิดเหตุ
และรับศพนางสาวชื่นหาทัยลูกสาว

บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดน่าน

โดยผู้เป็นแม่ยืนยันว่าลูกไม่เคยทิ้งงาน
และที่บอกว่าปล่อยบ้านสร้างไม่เสร็จนานกว่าสองปีนั้นไม่เป็นความจริง
เพราะเพิ่งทำสัญญากันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
รวมถึงยังไม่ครบกำหนดส่งงาน
จากเหตุการณ์นี้รู้สึกเสียใจ
เพราะลูกสาวกับลูกเขยเป็นคนดีเป็นคนทำมาหากิน
ถ้าหากคิดจะหนีงานจริงคงไม่ขึ้นมาให้ถูกยิงแบบนี้
และเป็นการจากกันโดยไม่ได้ร่ำรา มานี่มาเสียชีวิตนี่ไงแม่ก็เสียใจเหมือนกันเนาะนะ จ้าจ้าถึงโอ้โหบ่ได้ลำลาบ่ได้อย่างเสียหายมัน มันจะว่าเนาะมันลูกเนาะนี่มากกว่าจะใหญ่มากอะเจ้น่ะเปิ่นก็ละหาทำการทำงานดีนี่เปิ่นก็ถ้าจะว่าเปิ่นนี่อย่างมาเปิ่นก็จะไปมาร้อย ไม่ได้ล่ำลากัน
สวนลำไยแห่งนี้นายบริพันธ์ตั้งใจ
จะซื้อไว้สร้างบ้านพักเพื่ออยู่กินกับภรรยา
ซึ่งระหว่างที่ไม่อยู่ก็มีนางสาวจันฉายบางสินทุ
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนคอยดูแล
เธอเล่าว่าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
จึงรีบวิ่งมาดูก็พบว่าทั้งหมดได้กลายเป็นศพแล้ว
ตอนนั้นตกใจมากแต่คาดไม่ผิดว่าจะต้องเกิดเหตุร้าย
เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่ถึงหนึ่งเดือน
ทั้งสองฝ่ายเคยขึ้นมาเจรจากันแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วเกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ด่าทอกันหยาบคายเรื่องการสร้างบ้านที่ล่าช้า
พอเกิดเหตุแบบนี้ก็รู้สึกเสียใจและสงสารเจ้าของสวนเป็นอย่างมาก
เพราะฝากให้ดูแลที่นี่มานานกว่าสองปี
เหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจให้แก่ภรรยาของนายบริพันธ์เป็นอย่างมาก
เนื่องจากรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลป่าซาง

เนื่องจากสภาพจิตใจยังคงย่ำแย่และไม่พร้อม
รวมถึงยังอยู่ในอาการโศกเศร้าร้องไห้ตลอดเวลา
ส่วนศพของนายบริพันธ์ถูกส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลจังหวัดลำพูน
โดยญาติญาติได้ติดต่อขอรับศพในวันพรุ่งนี้
ด้านความคืบหน้าคดีพนักงานสอบสวนได้รวบรวมหลักฐาน
พร้อมรอให้อาการภรรยาของผู้ก่อเหตุดีขึ้น
และเตรียมเข้าสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป